คุณผู้ชมคะเรื่องนี้ก็น่าจะดังแล้วเหมือนกันค่ะ
ดังจริงดังไปทั่วดังทั้งคุ้งทั้งแควร์
แม่เขาบอกว่าซื้อบ้านเนี่ยแถมนะคะแถมเพลงมาให้ได้ฟัง
กันตั้งแต่เช้ายันดึกโอ้ยฟังกันได้ทุกเวล่ำเวลากันเลย

เอาอย่างนี้คุณผู้ชมเดี๋ยวลองฟังก่อน
และเดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังที่เขาบอกว่าเพื่อนบ้านทนไม่ไหวแล้วอยู่แบบนี้มาหลายปีค่ะ
ก็บ่มีสิทธิ์ร้องเรียนอย่างใดเพราะว่าเฮาบ่ได้เฮ็ดธุรกิจหยังเฮาบ่ได้เปิดผับเปิดบาร์ยามเขาปาร์ตี้กิน
เขาก็ได้เปิดผับเปิดบาร์ เขามีเหตุและมีผลของเขา
พอทีเด็กร้องไห้เราก็รำคาญเหมือนกันนะ
ไม่แต่เสียงเพลงพี่มันก็ดังเกินไปเปล่า
ดังเกินไปไหมไม่รู้ถ้างั้นเดี๋ยวขวัญเล่าเลยละกันคุณผู้ชมค่ะ
แล้วลองพิจารณากันเองว่าดังไปไหมมากไปหรือเปล่า ส่งข้อความมาก็ได้ ไม่ต้องเก็บไว้ในใจส่งมาบอกเราเลย

ค่ะคุณผู้ชมได้ยินเสียงเพลงแล้วขวัญไม่ต้องบอกว่ามันดังขนาดไหนนะคะ
ทีนี้เขาก็บอกว่าจริงก่อนหน้านี้ก็มีทั้งเจ้าหน้าที่มีใครมาช่วยขอลดเสียงหน่อย
เจ้าตัวเองก็อธิบายแบบนี้บอกว่า
ก็ผมเปิดเพลงเฉพาะตอนกลางวันนะ

ที่ผ่านมาสองปีที่ผ่านผมยอมรับมาไม่ถูก
หรอกกับเพื่อนบ้านแต่ละคนน่ะโดนกล่าวหาตลอด
ถ้าเกิดว่าไปแจ้งเทศบาลบอกเลยนะไม่ผิดนะ
ผมเปิดสร้างความสุขให้ตัวเอง
ไม่ได้ทำธุรกิจผับบาร์อะไรซะหน่อยผิดตรงไหนนะคะ
ชาวบ้านชาวบ้านว่าไงไปถามบ้างไหมถามเพื่อนบ้าน
เพื่อนบ้านพูดเป็นเสียงเดียวกันว่า
ออสเปิดเพลงดังลั่นหมู่บ้านตั้งแต่เช้ายันดึก
ถามชาวบ้านพี่เช้ายันดึกที่พี่ว่ามันยังไงบ้าง
อย่างนี้ไล่เลยละกันนะคุณนักข่าว
ตั้งแต่ตีห้าของทุกวัน อ่า โอ้โห
ต่อก่อนในออสตีห้าของทุกวันจะเปิดเพลงสวดมนต์ก่อน

พอมาสายเปิดเปิดเพลงลูกทุ่ง
พอบ่ายตกเย็นเปิดเพลงแบบแสดงสดอะ
และลูกทุ่งสลับไปมาถึงสี่ทุ่มค่ะ

แกอยากเป็นดีเจหรือเปล่าเนี่ยนักจัดรายการวิทยุ
แล้วขอโทษนะแกแล้วแกไม่ออกจากบ้านไปทำอะไรเลยเหรอ
ไม่รู้ไงแต่ทีนี้เขาบอกว่าไอ้ที่หนักสุดคือวันอะไรรู้ไหม

เขาบอกวันพุธในออสจะบอกว่าเป็นร่างทรงของปู่ขุนเชียงสวัสดิ

จะกินเลี้ยงอยู่ในบ้านสวนเสเฮฮา
แล้วก็เลยต้องเปิดเพลงลูกทุ่งให้มันไปเลยยันดึกค่ะ
เพื่อนบ้านที่อยู่ติดกันบอกว่าทนเสียงเพลงแบบนี้มาสามปีแล้ว
ในบ้านมียายอายุเจ็ดสิบเจ็ดปีเป็นผู้ป่วยติดเตียงอีกต่างหาก
ยายไม่ได้นอนเลยยายร้องไห้เลยอะ
ยายบอกต้องมาฟังเพลงตลอดยายอยากนอน
เคยไปขอร้องในออสในออสไม่หยุดแต่ด่าด้วยคำหยาบคายกลับมาอีก
ร้องเรียนเทศบาลก็แก้ไม่ได้
วันดีคืนดีบางทีในออสคลั่งถือมีดดาบไล่ฟันชาวบ้านไปอีก

นะผู้ใหญ่บ้านว่าไงอะ

โอ๊ยคุณนักข่าวเอ้ยไม่ใช่ผมไม่รู้

ฝ่ายปกครองเคยไปเตือนหลายครั้งแล้วเขาก็ไม่สนใจ

ออสถือจอบเดินไปทั่ว

ทั้งผู้ใหญ่บ้านทั้งในอำเภอยังเอาไม่อยู่
เขาบอกเดี๋ยวจะต้องมีการวางแผนกันจริงจัง

หรือแกหูตึงหรือเปล่าแกไม่ได้ยินกันเลย

พี่ออสออกมาให้ข้อมูลกับเราหน่อยพี่เปิดเพลงเสียงดัง
เพื่อนบ้านบอกหรือเปล่าว่าพี่เปิดเช้ายันดึกเปิดโอ้โหทั้งเวลาเลยพี่บอกหน่อยได้ไหมเอางี้พี่ให้ข้อมูลกับทีมข่าวไทยรัฐของเรานะคะเพื่อมีการชี้แจง

เพราะดีแหละแต่ว่าเปิดดังไป
มันก็สร้างความรำคาญพี่มีความสุข